ดูความคิดเห็นหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
จากทางกลุ่มที่เป็นแกนนำสำหรับประชาชนที่เดินทางมาแสดงพลังปกป้องสถาบันบริเวณถนนราชดำเนินในวันนี้นะครับ
นางสาวปรินาไกรคุบสสพลังประชารัฐ
เดินทางมาร่วมกับประชาชนที่แสดงพลังปกป้องสถาบันด้วย
มาร่วมกิจกรรมในการรับขบวนเสด็จ
นายศิระบอกว่าที่มาร่วมกับประชาชนในวันนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับนัยยะทางการเมือง
แต่มาเพื่อร่วมกิจกรรมรับเสด็จพร้อมกับเหล่าประชาชน
ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
นี่คือนางสาวปรินานะครับแต่ว่านายศิระวันนี้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ
โดยนายศิระนะครับ ได้ฝากบอกถึงสสบางคนในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชน
ว่าควรจะออกมาร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีด้วย
เพราะก่อนที่จะรับตำแหน่งทุกคนที่เป็นสอสอต่างปฏิญาณตน
จะปกป้องสถาบันแต่ยังมีสอสอบางคนที่บอกว่า
ที่นายศิราบอกนะครับว่าไปเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
การชุมนุมของกลุ่มคณะราชหกสามนะครับ
แต่ว่าเวลาชุมนุมจริงเนี่ยไม่ได้ออกหน้า

เดี๋ยวฟังนะฮะที่นายศิระให้สัมภาษณ์นะครับ
บางท่าน อาจจะ ไม่ปกป้องท่าน สถาบันเนี่ย
ท่านสมควรจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรต่อไปหรือไม่
ขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต่อไปหรือไม่ครับถูกกฎหมายนะครับ
เราก็มีการเรียกร้องที่ถูกกฎหมายได้วันนี้ก่อนผมมาเนี่ย
ในคณะกรรมการการปกครองกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิชนเนี่ย
ได้พิจารณาว่าหากมีการละเมิดสิทธิชนนะครับ
ของประชาชนก็เราจะนำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาในคณะกรรมาธิการ
ท่านผู้ชมครับ ส่วนนางสาวปารินาไกรคุปเนี่ย
บอกว่าวันนี้ไม่ได้มาเพื่อจะสร้างปัญหากับใครนะครับ
แต่ตั้งใจเดินทางมาที่ถนนรัชดำเนินเพื่อแสดงความจงรักภักดี
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรือว่าการชุมนุมของกลุ่มไหนทั้งสิ้น
แต่ส่วนตัวก็เชื่อว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้
ก็คือคณะรัศดรหกสามมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน
เห็นได้จากการแสดงจุดยืนว่าจะมีการกีดขวางเส้นทางขบวน
ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมือง
ส่วนประชาชนกลุ่มไทยพักดีนะครับวันนี้มารวมตัวกันเช่นกันนะครับ
ซึ่งแกนนำคือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะฮะนี่ครับนายแพทย์วรงค์นะครับนายแพทย์วรงค์บอกว่า
กลุ่มของตนเนี่ยมีจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วว่าอยู่ตรงข้ามกับอีกฝั่งหนึ่ง
และอยากฝากบอกไปยังกลุ่มคณะราษฎรหกสาม
อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่าแตกแยก
ส่วนตัวเชื่อว่ามีผู้อยู่เบื้องหลัง
แล้วก็ยังมองว่ากลุ่มคณะราษฎรหกสามเป็นเหมือนลูกเหมือนหลาน
ไม่อยากใช้ความรุนแรงตอบโต้
หลังจากที่แสดงความจงรักภักดีเสร็จ
ก็จะเดินทางแล้วแยกย้ายกันกลับซึ่งตอนนี้ก็กลับหมดแล้วนะฮะ

ไม่มีครับไม่มีฮะเรามาด้วยความสงบ
มาแสดงออกเฉยว่าเรามารับเสด็จพระองค์ท่าน
ประชาชนคนไทยทุกคนมีมีความอดกลั้นพอนะ
ที่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรเชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไร
ยกเว้นมือที่สามเขาไปทำอะไรกันเอง
ซึ่ง เราคงต้องช่วยกันดูแลนะ